ดูเรื่องนี้ค่ะที่สงขลางานนี้โอ้โหมีคนร้ายไปขโมยรถจักรยานยนต์
ขโมยของใครไม่ขโมยไปขโมยของเป็นพี่ชายอดีตเจ้าของค่ายมวย
แล้วเขาตามจนเจอเองก็คงไม่ต้องเดาเนอะ
เป็นแบบพี่ชายอดีตเจ้าของค่ายมวยว่าเขาจะยังไงต่อ
เดี๋ยวลองไปดูค่ะจับได้แล้วยังไงนะคะ
นี่ค่ะให้ดูที่ก่อเหตุนะคะผู้ชายเสื้อแดงใส่หมวกสีดำนะคะ
เดินหายไปจากมุมกล้องวงจรปิดสักแป๊บหนึ่ง
โผล่มาอีกทีคือขี่รถจักรยานยนต์ออกมา

พอออกมาขี่รถจักรยานยนต์ออกมาก็คือขโมยนั่นแหละ
ทีนี้ค่ะหลังเกิดเหตุนายนัฐกรวงพุทธหรือคุณเคควรเนียง
เป็นอดีตเจ้าของค่ายมวยซึ่งเป็นน้องชายของเจ้าของรถไปแจ้งความ
แล้วก็ไปดูไปดูกล้องวงจรปิดโพสต์ลงเฟซบุ๊คเพื่อหาบ่อแสคนร้าย
แล้วก็เจอตัวจริงจริงนายเพียรพงศ์ค่ะ
อยู่ที่ขนำยางพาราสวนยางพาราบนเขาในตำบลเขาพระ
ทีนี้เขาก็เลยไปลุยกันเองเลยพี่ชายไปน้องชายไปเพื่อนไป
พอเห็นหน้าเท่านั้นแหละคนร้ายตกใจวิ่งหนี
นี่แต่โอ้โหโดนจับตัวเอาไว้ได้แบบนี้เดี๋ยวลองดูสภาพนิดนึงค่ะ
รถอยู่ไหน คุณนำนึกเลย ไม่ใช่ว่าตื้อทางไม่ใช่ทำได้ครับไม่ใช่ทำได้นี่ผมอยู่นะ ผมยืนยืนผมยืนยืน ยืนผมยืนผมยืนยืนยืนยืนยกขึ้น ยกขึ้นมา ยกขึ้น รถอยู่ไหนรถอยู่ไหน รถอยู่ไหน
น่วมเลยคุณผู้ชม สะบักสะบอม
ถูกจับแห่ประจานด้วย แห่ประจานด้วยเหรอ
โอ้โหคือเขาบอกว่ารถเขาถูกขโมยไปช่วงเที่ยงสิบห้าเมษายน
เนี่ยขึ้นรถแห่ประจานแบบนี้พี่อุ๋ย แห่ประจานไปเลยเนี่ยค่ะ นี่นะ
คือช่วงเที่ยงสิบห้าเมษายนรถจักรยานยนต์หายในพื้นที่ตำบลรัฐภูมิอำเภอเขาพระ
ตอนนั้นมีคนเห็นก็พยายามจะช่วยกันจับคนก่อเหตุแต่ดักจับไม่ทัน
นี่มีป้ายให้ สืบจน
รู้ว่าอยู่ไหนไปเจอตัวก็น่วมไป
แล้วก็ประจานแบบนี้เลยเนี่ยค่ะแล้วสุดท้ายก็นำตัวไปให้ตำรวจ อืม โทรมาบอกว่าเออเนี่ย รถคันนี้ มีเด็กนี้ขี่

ก็หนีขึ้นรถไฟไปลงสถานีควรเนียง
อยากกลับบ้านไม่มีเงินไม่รู้จะทำยังไง
ก็เลยไปขโมยรถจักรยานยนต์เพื่อจะขี่กลับบ้าน

แล้วก็ส่งตัวไปดำเนินคดีค่ะ

ความจริงถ้าไม่มีเงินจะขึ้นรถไฟกลับบ้านเนี่ย
คุณไปไปขอชาวบ้านแถวนั้นหรือไปบอกเจ้าหน้าที่เนี่ย
เขาก็คงจะมีหนทางให้คุณได้กลับบ้านได้ไม่ใช่ไปขโมยของ
ไปขโมยรถเขา วิธีอื่นดีกว่าค่ะอย่าง
มีความผิดตามกฎหมายแล้วดูสิดูสิ่งที่คุณโดนดิ